คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการคัดเลือกทหารกองเกิน

ปีนี้ก็คือเริ่มตั้งแต่หนึ่งเมษา
สิ้นสุดคือ สิบสอง เมษานอกจากบรรยากาศ

เชียร์ให้ติดจับใบดำใบแดงได้แล้วเนี่ยนะคะ
อีกหนึ่งบรรยากาศที่นำมาฝากคุณผู้ชมเป็นประจำทุกปี
ก็คือน้องสาวประเภทสอง

ก็บรรยากาศการคัดเลือกทหารกองประจำการที่จังหวัดกระบี่เนี่ยนะคะ
มีชายไทยในพื้นที่อำเภอเขาพนม
เดินทางมารายงานตัวคัดเลือกกันอย่างคึกคักเลยนะคะ

สาวประเภทสองดีกรี
เป็นถึงมิดทรานส์ยูนิเวิร์สไทยแลนด์ สองพัน

หุ่นเสียมากหน้าสวยจังเลย

เขามีเรื่องของรางวงรางวัลการันตีนะ

ก็เป็นหน้าที่ของชายไทยที่มีอายุคือ ยี่สิบเอ็ด ปีขึ้นไปเนี่ย
ก็ต้องเข้ารับเป็นทหารกองเกินเนี่ยนะคะ
วันนี้ก็ที่สร้างความมือหาอย่างที่บอกไปก็คือน้อง

คนนี้คือนายอิสรีมุ่งมั่นหรือว่าน้องแน็ต
วันนี้เดินทางมาร่วมคัดเลือกด้วยนะ
แต่ว่าเขาตรวจร่างกายแล้วไม่ผ่านการตรวจคัดเลือก

เพราะว่าเพศสภาพไม่ตรงกับเพศกำเนิด
เพราะฉะนั้นก็ต้องไม่มีการจับใบดำใบแดงเกิดขึ้นค่ะ ครับ
ไปดูอีกหนึ่งจังหวัดไปดูที่สุโขทัยครับ

มีชายไทยอายุครบเกณฑ์ไปรายงานตัวคัดเลือก

ในเขตอำเภอเมืองจากเก้าตำบลที่สร้างความฮือฮา
ให้กับการเกณฑ์ทหารที่นี่ก็คือน้องปีใหม่

นี่สาวประเภทสองรูปร่างหน้าตาดีผิวสวยหุ่น

สายเดี่ยวมายืนเข้าแถมรายงานตัวกับชายไทย
โอ้โหเขาบอกว่าคือสวยอย่างนี้
ยืนกับชายไทยร่างกำยำนี่นะ

บางคนขอถ่ายรูปเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกกันเลยทีเดียว
หวั่นไหวหรือเปล่า หวั่นไหวหวั่นไหว
น้องปีใหม่บอกว่าแม้จะไม่ได้รับใช้ชาติเป็นทหาร
แต่ว่าจะประพฤติตัวเป็นคนดีของสังคม
แม้เธอจะเป็นสาวประเภทสองก็ตาม
อีกหนึ่งที่นะคะจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศ

กับจังหวัดอื่นนะคะก็จะมีทั้งชายแท้ชายเทียม
มีพระสงฆ์ก็เข้ารับการคัดเลือกเป็นทหารด้วย
มีพ่อแม่พี่น้องญาติญาติเนี่ยนะคะเพื่อนฝูงมาร่วมให้กำลังใจกันมากมาย
แล้วก็มีชายไทยเข้าสมัครเป็นทหารหลายคนด้วยกันค่ะ
หนึ่งในนั้นคือนายวัชรพลเฉพาะธรรม
บอกแบบนี้บอกว่าเขาอยากเป็นทหาร
ก็เลยไม่ลังเลใจค่ะที่จะสมัครเป็นทหารทันที
โดยไม่ต้องมีการจับใบดำใบแดงนะ
ซึ่งตั้งใจจะเข้าไปรับใช้ชาติ

ชื่นชม ชื่นชมแล้วก็หลายคนก็มีความคิดแบบนี้นะ
ขณะที่นายนิพนธ์ชมพูสาวประเภท๒
ที่เดินทางเข้ารับการเกณฑ์ทหารบอกว่า

แต่เธออยากใช้ชีวิตแบบผู้หญิง
เพราะฉะนั้นก็เลยยื่นเรื่องขอผ่อนผัน
แล้วก็ขอยกเว้นการเกณฑ์ทหารในครั้งนี้

แม้ร่างกายจะไม่ได้แปลงเพศก็ตาม
แต่ตอนนี้ใจเธอเป็นหญิงไปแล้ว

ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอสรรกำแพง

ไปตรวจเลือกทหารกองเกิน

แต่ก็สร้างสีสันให้กับการคัดเลือกทหาร

ชาวเหนือเขาก็เป็นนางฟ้าจำแรงนะฮะ
เข้าไปรายงานตัวขอผ่อนผันตามสิทธิ์

นายวรวิทย์ปันเปอร์นะฮะ
สาวประเภทสองที่ไปในชุด
นักศึกษาหญิงนะเดี๋ยวผมรอดูภาพนี่

ของมหาวิทยาลัยราชพัฒน์เชียงใหม่ครับ

ใบรับรองแพทย์ไปยื่นต่อเจ้าหน้าที่

ถ้าเกิดว่าสภาพเพศไม่ตรงกับเพศกำเนิด
ก็จะได้รับการยกเว้นจากการเกณฑ์ทหารที่ต้องตรวจเพราะว่าบางคนเนี่ยแกล้ง แกล้งแต่งเป็นสาวประเภทสองทำผมยาวทาปากแต่งเล็บ
แต่สุดท้ายตัวเองเป็นแมนก็มีดังนั้นต้องตรวจให้มันตรงให้แพทย์วินิจฉัยว่าคนนี้
เพศสภาพไม่ตรงก็คือยกเว้นไป เพราะที่ผ่านมามีคนแกล้งทำตัวเป็นสาวประเภทสองแต่ตัวเองไม่ใช่ ไม่ตรงกำเนิด
เพราะว่าไม่อยากเป็นทหาร ค่ะจากสันกำแพงเชียงใหม่เนี่ยนะคะไปดูที่นครราช
มากันหน่อยที่โคราชเนี่ยนะคะก็มีการเกณฑ์ทหารเช่นเดียวกันค่ะ
จัดขึ้นที่หอประชุมอำเภอด่านขุนทศ
มีชาวไทยในพื้นที่ แปด ตำบล
ต้องเข้ารายงานตัว เจ็ดร้อยสามสิบสี่ คน
ยื่นขอผ่อนผันคือ สามร้อยสอง คน
แล้วก็มียอดที่ต้องเกณฑ์ทหารคือ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คนค่ะ
ที่นี่ก็บรรยากาศก็คือมีสาวประเภทสองเช่นเดียวกัน
เดินทางมารายงานตัวแล้วก็สร้างความฮือฮา
ให้กับประชาชนที่มารอดูไม่น้อยนะ
บรรดากองเชียร์คือกลุ่มสาวประเภทสองที่มาคัดเลือก
นับสิบคนค่ะถูกจับตามอง
ด้วยความสวยงามแล้วก็ความโดดเด่นของเธอเนี่ย
ไม่แพ้หญิงแท้นะโดยเฉพาะนายโกเมศ
ใกล้สันเทียหรือว่าน้องก๋วยเตี๋ยว
สวมใส่ชุดผ้าแพร่สีทอง
ไปดูภาพหน่อยสิ ขวามือขวามือ นี่ไง
ไหนคนขวาใช่ไหม อ่า น้องก๋วยเตี๋ยว
ส่วนนายเจษฎาพรเมยขุนทศ
มาชุดสีขาวคนเมื่อสักครู่นี้นะคะ
อีกคนคือนายปริญญาบุญสูงเนิน
ใส่ชุดสีเขียวผ้าคลุมไหล่
สามคนนี้เขาบอกว่าเป็นดาวเด่นประจำ

ก็ต้องเด่นแล้วฮะที่เหลือก็เป็นชายไทยกำยำ
อันนี้ก็สวยผมยาวแต่งตัวสวยงามมาทีเดียว
เอาละค่ะเป็นอีกเรื่องที่น่าภูมิใจนะคะ
สำหรับชายไทยที่มีอายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปีบริบูรณ์
ต้องไปเกณฑ์ทหารตามกฎตามกติกาปีนี้
ทบบอกว่ามีคนที่ต้องไปเกณฑ์ทหารคืน
หนึ่งแสนสามพันเก้าสิบเจ็ด คน เพราะฉะนั้นก็ต้องภูมิใจนะ

เป็นกำลังใจให้กับคนที่ได้รับหน้าที่รับใช้ชาตินะฮะ